ยังไม่หมดค่ะมีต่อค่ะพาไปดูวัดร้างกลางป่าที่ชุมพร
เคยเป็นข่าวเป็นคราวก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้นะยิ่งโดยเฉพาะเมื่อวานเนี่ย
ก่อนวันออกสลากวันหนึ่งดูบรรยากาศสิ นี่เคยเป็นวัดร้าง โอ้ยเนืองแน่น
แต่ตอนนี้นี่คึกคักเหลือเกินค่ะ
เพราะว่าคนแห่ไปกันเพียบเลยวัดตรงนี้เนี่ยนะคะทั้งวันอะ
เช้าถึงเย็นนักท่องเที่ยวไปขอโชคขอลาบกันเพียบเลยค่ะ
ที่สารารูปปั้นเจ้าชายสิทธะทรงตัดพระเมาลีเนี่ยนะคะ
ก็มีชาวบ้านเนี่ยนำทูบไปจุดถวายแล้วก็ลุ้นกันใหญ่เลย
ดูกันดูซิว่าเลขจากเท่าทูบเป็นยังไงบ้าง
จังหวะที่นักข่าวของเราไปส่องดู
เห็นชาวบ้านเขาหันมาบอกนักข่าวเหมือนกันนะว่า
เห็นเห็นเป็นเลข อะไรนะเก้า ศูนย์ สอง ใช่เขาบอกแบบนี้ อ๋อเหรอ
แล้วก็นอกจากนั้นที่รูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผม

บางคนก็เอามือถือถ่ายถ่ายแล้วก็ซูมซูมสินี่ตรงนี้ตรงนี้ ซูมว่าเอ๊ะจะเห็นเลขอะไรบ้าง ครับ
แล้วนักเสี่ยงโชคอีกหลายคนค่ะเขาก็จะมีวิธีการของเขาตามความเชื่อ
ซูมถ่ายใกล้เลย ใช่
อันนี้แล้วแต่นะอันนี้ถูก่อนปัดนิดนึงก่อนแล้วก็ถ่าย
แผงพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่กันหน่อยค่ะ
ก่อนหน้ามีคนตั้งแผงแบบเป็นร้อยแผงเลยนะ
ปรากฏว่าก่อนวันออกสลากเนี่ยเมื่อวานนี้

ใช่ขายดีจนวันนี้ไม่มีลอตเตอรี่ขายแล้วค่ะ

มันต้องมีความหมายและเกี่ยวยงด้วยค่ะ

เป็นปีพศที่สร้างพระเจดี
ถามว่ามีแผงไหนเหลือไหมสองห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ไม่มีแล้วไปหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะว่างวดนี้จะเป็นยังไง
แต่เห็นไหมที่แผงแม่ค้าบอกว่านั่งชิวแล้ว
เหลืออยู่ไม่กี่ใบตอนนี้ป่านนี้คงจะหมดแล้วนะคะ
ใครซื้อไปก็เก็บไว้ดีอย่าไปทำตกทำหล่นทำหายนะ